หลังจากที่เมื่อวานนี้มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพแล้วก็ประกอบพิธีทางศาสนาเบื้องต้นไปแล้วนะครับ
มาในวันนี้ก็ได้มีพิธีส่งร่างนายทหารที่เสียชีวิตจากเฮลิคอปเตอร์ตกกลับภูมิลำเนา
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาโดยมีญาติร่วมพิธีด้วยความโศกเศร้าครับ
ทหารจากมณฑนทหารบกที่ สามสิบสาม กองพลทหารราบที่ เจ็ด และกรมรบพิเศษที่ ห้า
ได้ทำพิธีส่งร่างผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่ดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อสามวันก่อนกลับภูมิลำเนา
โดยร้อยเอกสุทันอ่องเมืองจะเคลื่อนไปบำเพ็ญกุศลที่วัดครูหาสวรรค์อำเภอเมืองพิศนุโลก
จ่าสิบเอกชัยศักดาทาโสนำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดมะขามเตี้ยตำบลหัวรออำเภอเมืองพิษณุโลก
จ่าสิบตรีมงคลชัยรู้งานเคลื่อนไปบำเพ็ญกุศลที่วัดทองวรารามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
โดยทั้งหมดมีทหารกองเกียรติยศญาติพี่น้องมารับศพกลับภูมิลำเนา บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ขณะที่ร้อยโทนวพัฒน์มณีโชติญาตินำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดดอนตูมอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
ส่วนพลตรีนพรเรือนจันทร์บำเพ็ญกุศลที่วัดดอนขอนตาลอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เช่นเดิม
ทั้งนี้นางกันนิกาเรือนจันทร์ภริยาพลตรีนพพรก็ได้มาร่วมส่งร่างนายทหารทั้งสามนาย
และก็ได้กล่าวให้กำลังใจกับญาติของผู้เสียชีวิตพร้อมกับเล่าช่วงที่สามีได้โทรศัพท์เข้ามา
ก่อนที่เฮลิคอปเตอร์จะตกอีกด้วย
ขอให้ภูมิใจว่าเราตายเพื่อชาติ
แล้วฮอ ก็ตกลงค่ะ ทุกครั้งที่ดิฉันเดินทางไป
นายสุวัสดิมณีโชธพ่อของร้อยโทนวพัฒน์บอกว่า
ลูกชายเรียนเก่งเรียบร้อยสอบเข้าทหาร
และเป็นนักบินได้ตามที่ตั้งใจไว้

แต่ก็ภูมิใจที่ลูกได้เสียสละเพื่อชาติ

จะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม
และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
เวลา สิบหกนาฬิกาจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ